สืบถึงค่ายนะครับเดี๋ยวเราไปดูความพร้อมของทั้งสองคนกันหน่อยครับ
คู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้นี่ดุเดือดแน่นอนนะครับ
เพราะว่าเป็นนักมวยประเภทถอดหัวสู้เหมือนกันครับ
เพชรเกรียงไกรเจอกับจรวดศึกเคยเจอกันมาแล้วนะครับ
แต่ว่าเที่ยวนี้ได้น้ำหนักสองปอนด
แล้วก็ทีมงานเนี่ยเตรียมที่จะแก้มือล้างตา

พอยกสี่มาวงในพอโดนเข้าไป
แฟนมวยสงสัยว่าทำไมช็อตไปดื้อ

ก็เลยแพ้มาเที่ยวนี้ได้สองปอนด์
แล้วที่พี่บอกว่าแข้งซ้ายทำงานนี่
ทำไมถึงเน้นแข้งซ้ายเยอะครับไฟล์นี้
ไว้ที่แล้วนะตอนที่เขายังจับเข่าเราไม่ได้เนี่ย
เขาโดนซ้ายเราโดนจนแบบเราเป็นต่อเยอะแล้ว พอเขามาจัดในปุ๊บเราไม่โต้
เขาก็มองว่าเราช็อตไปแต่ไฟล์เนี่ยคือเรามีแข้งซ้าย
พอนายปุ๊บเรามีโต้ทุกอย่างก็จะจบ
ข้ามมาที่ฝั่งของเพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัยนะครับ
แม้ว่าเคยชนะมาและแต่ว่าไฟล์นี้ต้องต่อให้คู่ชกสองปอนด์

วันนี้ต้องเน้นเน้นหมัดครับ มีมีหมัดมีศอก ครับ ครับ
ท้องก็เขารู้สึกเขายังไม่ดีเหมือนกันแล้วก็ท้องเขาด้วย
หมัดศอกเขามีทุกอย่างครับตอนนี้
สำหรับมีเขาเขาก็ปกติอยู่แล้วนะครับ
เรามีเข่ามีเตะอยู่แล้วแต่จะเน้นศอกกับ หมัดครับ

ก็มีอยู่แล้วนะครับส่วนหมัดเที่ยวนี้เสริมไป
เดี๋ยวดูนะครับว่าไฟล์นี้
เพชรเกียงไกรต่อศิราชัยจะซัดถึงนับถึงน็อกหรือเปล่า
ส่วนปลายเนี่ยมีข่าววงในมาฝากแน่นอนนะครับ

เสาร์นี้บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะครับ
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ